กันที่ อีกหนึ่งครอบครัวเหมือนกันที่โอ้โหให้เวลากับครอบครัวแบบเต็มร้อยเหลือเกิน

คุณผู้ชมค่ะขยันปั๊มเบบีกันเหลือเกิน
เขาอยากมีครอบครัวอยากมีลูกแล้วไง
เขาพยายามกันมากนะในการที่จะพึ่งวิธีทางธรรมชาติ
แต่วิธีธรรมชาติคู่นี้มันไม่ทันใจ
สปีดความไวพึ่งทางการแพทย์มาเลยละกันนะคะ
ซึ่งแม้ว่าจะเดินหน้าทำไปถึงสองครั้ง
แต่ทั้งนิวเคลียร์แล้วก็เพชรจ้าก็ยอมรับนะว่า
ตอนนี้มันยังไม่สมหวังเลยอะคุณ
แต่ไม่ว่ายังไงค่ะเขาบอกเลยว่าไม่ท้ออย่างแน่นอน
ขอพยายามต่อในครั้งที่สามครั้งที่สามแล้วนะคุณนะ
ล่าสุดค่ะควงกันไปหวานที่ทะเลสวยในจังหวัดกระบี่
ก็ไม่รู้ว่าจะมีลุ้นข่าวดีเป็นแบบน้องกะบี่กลับมาหรือเปล่านะคะ
ไปฟังทั้งคู่กันหน่อย ค่ะ
สวีททุกทริปครับผม ใช่ก็

เพียงแต่ว่าครั้งนี้มีแบบเพื่อนที่แบบว่าถ่ายรูปเก่งไปด้วย
กลับมา เป็นนกกระบี่เลยเหรอ ทิป

ก็จริงแล้วเรากำลังจะเริ่มทำเดือนกุมภานะครับหมายถึงว่า
เริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งเป็นรอบที่สามเดือนหน้า
เดือนหน้า ความพร้อมเหรอคะจริงก็เหมือนเดิมอะ
แค่แบบคาดหวังน้อยลงมากกว่า
อย่างครั้งแรกเราจะเครียดมาก
เราจะแบบนอนอยู่บนเตียงไม่กระดิกเลย
แบบสิบสี่วันอะไรอย่างนี้ไม่ออกไปไหนเลย

เวลาไปเล่นลูกเพื่อนหรือเห็นคนอื่นมีลูกปุ๊บเนี่ย

เหมือนอยากได้อยากอุ้มลูกเขามาเลี้ยงอะไรอย่างนี้

ปรับผนังฮอร์โมนแล้วค่ะ ติด
ติดเมื่อไหร่นี่ปิดซอยฉลองแน่นอน
เย่ติดเมื่อไหร่ปิดซอยฉลองเดี๋ยว
คือต้องบอกว่าคู่นี้เขาพยายามกันมาตั้งแต่แบบ
ช่วงแต่งงานแรกแล้วคือต้องเห็นใจมากนะคะ

แต่ละครั้งในการที่จะพยายามมีลูก

นิวเคลียร์คือแบบ เคย ที่เธอถือเข็มฉีดยาแล้วก็ฉีดฮอร์โมนเข้าไปแบบใต้สะดือ ต้องมีการฉีดฮอร์โมนฮอร์โมนเออ ฉีดเองอะ
เข้าโมงเข้าโมงเข้าโมงเข้าโมงเข้าโมงเข้าโมงเข้าโมงเข้าโมงเข้าโมงเข้าโมงเข้าโมงเข้าโมงเข้าโมงเข้าโมงเข้าโมงเข้าโมงเข้าโมงเข้าโมงเข้าโมงเข้าโมงเข้าโมงเข้าโมงเข้าโมงเข้าโมงเข้าโม